มาดูความคืบหน้าคดีที่พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสามปีนะฮะที่ก่อเหตุ
ฆ่าเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันที่เป็นชายรุ่นน้องวัยห้าสิบหกปีจนเสียชีวิต
ก็มาจากเรื่องของหนี้สินต่างๆหนี้เก่ายืมใหม่อะไรพวกนี้นะครับไปทวงกันตอนกินเหล้านะฮะก็เลยฆ่า
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดได้รับการแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ
แล้วเรียกตัวนายทองลุ่มสิริเวศอายุเจ็ดสิบสามปี
ที่เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับนายพยาวผู้ตายมาสอบปากคำ
หลังจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเห็นว่านายทองลุ่มขี่จักรยานยนต์ไปกับผู้ตาย
เป็นคนสุดท้ายนะฮะไปแบบนี้ครับขาไปไปด้วยกัน
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดแถวที่เกิดเหตุเนี่ยขากลับ
นายทองรุ่มมาคนเดียวนี่ฮะ
ขากลับนี่ฮะมาคนเดียวชัดชัดเลยนี่ครับ
ตำรวจก็เลยเรียกตัวนายทองลุ่มมาสอบปากคำ
ทีแรกให้การภาคเศษรับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่ง
ก่อนจะจำนวนด้วยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ถึงสารภาพว่าเขาฆ่านายพยาวตายนะครับ
มีพยานเห็นนายทองลุ่มนั่งกินเหล้ากับนายพยาวก่อนนะฮะ
แล้วก็ชักชวนนายพยาวบอกว่าเออไปเลี้ยงวัวที่ทุ่งนากัน
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยแหละขากลับกลับมาคนเดียว
ก่อนพบว่านายพยาวถูกฆ่าเผานั่งยางอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นายทองรุ่มสารภาพว่าวันเกิดเหตุคือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้ตายกับนายทองรุ่มเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
แล้วผู้ตายมาทวงถามเรื่องเครื่องมือก่อสร้างที่เป็นเครื่องตัดไฟเบอร์กลาส
นายทองรุ่มก็เลยคืนเป็นเงินให้สองพันห้าร้อยบาทแทน
เขาก็อ้างนะฮะบอกว่าจากนั้นก็เลย ทวงถามกลับมั่งบอกว่าเออมันมีเงิน
แต่ผู้ตายเนี่ยเพิ่งจ่ายมาให้แค่พันเดียว
ก็เลยทวงกันตรงเนี้ย ทวงไปทวงมายังไงไม่รู้แหละ ค่ะ
ขึ้นจักรยานยนต์ไปพอไปถึงทุ่งนาเลี้ยงวัว
นายทองรุ่มอ้างว่าก็ทะเลาะกันอีกมีปากเสียงกันอีก
ก็เลยคว้าไม้มานะฮะเป็นท่อนไม้ตีนายพยาวไปที่ศีรษะสองครั้ง

ก็เลยเอาฟืนแถวนั้นแหละยางรถยนต์แถวนั้นด้วย
มาวางเผาผู้ตายนะครับเพื่อจะทำลายศพนะครับ
แล้วก็เอาเท่ากระดูกไปทิ้งที่ข้างหนองน้ำ
ที่เขาเรียกว่าหนองบอนแถวนั้นนะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุ๑๕๐เมตร
เพื่อทำลายหลักฐานนี่อันนี้ที่เขาสารภาพนะครับ
แต่ว่าโอ้โหนายทองรุ่มเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามนะ ใช่ค่ะ
นายพยาวในอายุห้าสิบหกตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเล้นทำลายศพนะอำพลางศพนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว

ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะสิ่งที่ตำรวจจะต้องตามหาก็คือรถจักรยานยนต์
เพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่าเอาไปทิ้งไว้กลางทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณกิโลนึงค่ะ
พอไปตรวจสอบไม่เจอคาดว่ามีคนมาขโมยรถไป
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้ต้องหา นางบุญกว้างสิริเวศอายุเจ็ดสิบปี
ก็เล่าว่าตัวนายทองลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
จริงแล้วเป็นคนดีนะคะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอด
อาจจะเป็นเพราะการทวงถามหนี้ที่ผู้ตายยืมเงินไปหมื่นนึง
แล้วก็ทะเลาะกันตอนดื่มเหล้าด้วยเมาด้วยนี่ค่ะ
ภรรยาของผู้ต้องหาก็เลยขอโทษญาติพี่น้องและครอบครัวของผู้ตายด้วยนะคะ
ร้อนจังซี่อยู่บ่ อารมณ์ร้อนก็แต่ว่าแบบเดี๋ยวกินเหล้ากินหยังนำกันนั่นล่ะ คันกินเหล้ามากก็จังมีมีเรื่องของ
เรื่องว่าการที่พอต้องหลุมคน ปล่อยกู้ในหมู่บ้าน
ด้านญาติของผู้ตาย
ค่ะก็ได้ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ
รู้ว่ารถจักรยานยนต์ของพ่ออยู่ที่ไหนอยากให้ตำรวจตามรถจักรยานยนต์ให้ได้แล้วก็ขยายผลต่อ
คือทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่าน่าจะมีคนร่วมก่อเหตุด้วยค่ะ
เพราะว่านายทองลุ่มอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
จะมีคนที่มีส่วนรู้เห็นมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน ผมสงสัยรถอยู่ครับว่ารถอยู่นั่นแล้วรถไปไหน แกทำคนเดียว
จริงเหรอ มัน ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก คนทั้งคนจะทำคนเดียว นี่แหละผมติดใจตรงนี้นะครับ
น่าจะ ต้องมีใครรู้ ต้องมีใครทำด้วยสมรู้ร่วมคิดด้วยนะครับ อ่า
นี่ฮะก็ต้องให้ตำรวจขยายผลต่อนะครับ
เพราะว่าญาติผู้ตายเขายังติดใจสงสัยอยู่
ว่ามีคนร่วมก่อเหตุไหมรถจักรยานยนต์หายไปไหน
มีคนขโมยไปแล้วจริงหรือเปล่านะคะ